ตีห้าห้าสิบนาทีกลับมาช่วงนี้พาไปดูเหตุการณ์จี้ชิงทองที่พัทธลุงแต่ไม่ได้เหตุการณ์เกิดที่ร้านทองนะคะ

สาวธอมคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมตกงานไม่มีงานทำคิดไม่ออกบอกไม่ถูกจี้ดีกว่าสุดท้ายไปที่ร้านขายทุกอย่างยี่สิบบาทไปซื้อปืนปลอมมา
เอาปืนปลอมอะค่ะ ตรงไปที่ร้านชาชัก สั่งชาชักเสร็จปุ๊บชาชักยังไม่ได้ชักปืนก่อนเลย

ชักปืนปลอมไปจี้เอาสร้อยข้อสร้อยข้อมือที่เป็นทองของเจ้าของร้านนะคะ โอ้สุดท้ายแล้วรอดไหมอะไม่รอดถ้ารอดคงไม่เอาตัวมาทำแผนแบบนี้นะคะนี่ค่ะนี่นะคะตำรวจเอาตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพอ่า
สาวธอมคนนี้ชื่อว่านางสาวอัชราพรแก้วประดิษฐ์อายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
หลังจากที่เธอไปใช้ปืนปลอมเนี่ยซื้อมาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท ไปจี้ชิงสร้อยข้อมือหนัก สอง บาท จากคุณสุภาวดีหรือว่าคุณมดอายุ สามสิบเก้า ปี
เป็นเจ้าของร้านขายกาแฟริมถนน ริมถนนในตำบลท่ามิหรำอำเภอเมืองพัทลุงค่ะ คือจากการสอบสวนเนี่ยสาวทอมผู้ก่อเหตุให้การยอมรับสารภาพบอกว่าที่ก่อเหตุเนี่ยเพราะว่าตกงานมาหลายเดือนแล้วไปสมัครที่ไหนก็ไม่มีใครรับนะคะในวันเกิดเหตุ
คุณผู้ชมไม่มีกล้องวงจรปิดไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวอธิบายให้นะคะ
ในวันเกิดเหตุเนี่ยสาวธอมบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์เข้าตัวเมืองพัทธลุง
แล้วไปแวะร้านทุกอย่างยี่สิบบาทตั้งใจจะไปซื้อปืนปลอม
ปืนของเด็กเล่นนะคะนี่ร้านนี้
พอได้แล้วเอามาเอามาค่ะเอามาพกไว้ที่เอวเพื่อที่จะล่าหาเหยื่อ
จนกระทั่งไปเจอร้านกาแฟร้านชาชักที่ร้านจุดเกิดเหตุนะฮะ
อาศัยจังหวะที่เจ้าของเนี่ยเผลอชักปืนปลอมออกมาคู
แล้วก็เดินถือปืนไปจี้เอาสร้อยข้อมือจากเจ้าของร้าน
แต่จังหวะนั้นเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเขารู้ว่านั่นคือปืนปลอมเขาไหวตัวทัน
รู้ไหมคะทำไงกระโดดสองขาคู่เลยค่ะ
กระโดดถีบธอมคนนี้กำลังจะสตาร์ทมอเตอร์ไซค์หนีแล้วอะ นะ ฮะ
ล้มทั้งรถทั้งคนเลยค่ะสุดท้ายแล้วถูกตำรวจจับกุมได้โดยละม่อมแบบนี้นะคะ
ไม่รอดทีนี้ไปตรวจสอบประวัติสาวธอมคนนี้ปรากฏว่า

เคยก่อเหตุมาแล้วหนึ่งครั้งในลักษณะเช่นเดียวกันแบบนี้
แล้วก็โดนจับได้เหมือนกันแต่ครั้งนั้นไม่เข็ดไม่หลาบ
แล้วก็มาก่อเหตุอีกนี่ใช้คำว่าย่ามใจมากเลยนะคะ
ธอมอย่าไปมีครั้งที่สามนะคะ
อย่าไปมีครั้งที่สามนะคะอันนี้ผิดกฎหมายเต็มเลยค่ะ